ไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนที่จังหวัดตากนะฮะ
ตำรวจตามจับหนุ่มกะเหลี่ยงวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ

ทำร้ายแฟนสาววัยสิบเจ็ดปีสัญชาติเดียวกัน
เสียชีวิตตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
เจ้าตัวรับสาภาพที่ทำไปเพราะหึงหวง
ขณะที่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ปรากฏว่าญาติของผู้เสียชีวิตนะรุมประชาธรรม
โอ้โหตำรวจต้องเข้าคุมเหตุการณ์นะครับ

แล้วก็ทางญาติผู้เสียชีวิตที่โกรธแค้นนะฮะ
นี่แหละฮะเป็นคลิปวินาทีที่ญาติของนางสาวแอน

เข้ารุมประชาธรรมนายเอเลยฮะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวกะเหลี่ยงเหมือนกัน

ขณะที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะฮะ
จนตำรวจต้องรีบพาตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกระบะขับออกจากพื้นที่โดยเร็ว
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาของวันที่สิบเจ็ดกันยายน
ที่บ้านพักคนงานตั้งอยู่กลางป่าศักดิ์ในพื้นที่หมู่๘
ตำบลแม่จะราวอำเภอแม่ประมาทจังหวัดตากนะครับ
โดยนายเอมาดักรอหน้าบ้านของนางสาวแอน
แม่ของนางสาวแอนตื่นมาพบว่านายเอมารออยู่หน้าบ้าน
แม่ของนางสาวแอนก็เข้าใจนะฮะว่านายเอต้องการจะมาพบลูกสาว
เพื่อที่จะมาปรับความเข้าใจกันกับลูกสาว
แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตามให้
แม่ก็เลยเรียกลูกสาวออกมานะฮะเพื่อมาปรับความเข้าใจกับนายเอ
ปล่อยให้ทั้งสองคนไปคุยกันในห้องนอน
แต่นี่แหละครับที่ทำให้แม่รู้สึกเสียใจมาก
ไม่น่าที่จะให้ลูกสาวเจอกับนายเอเลย
เพราะว่าหลังจากทั้งสองคนเข้าไปในห้องนอน
สักพักได้ยินเสียงทะเลาะกันเสียงดัง
และลูกสาวร้องขอความช่วยเหลือ
จะดันประตูออกมาเสียงดังปึงปังออกมาจากในห้องนะครับ
บอกว่าตอนนั้นเธอถือไม้แล้วเตรียมจะเข้าช่วยหลาน
แต่ประตูห้องล็อกกรอนจากด้านใน
ผู้เป็นแม่เองก็พยายามที่จะเคาะประตู
เรียกให้ลูกสาวเปิดประตูจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้
แต่ไม่มีใครเปิดประตูให้นะฮะก็เลยวิ่งกันไปที่หน้าต่าง
เห็นนายเอกำลังจ้วงแทงจ้วงแทงผู้หญิงอยู่
และจังหวะที่นายเอเนี่ยจ้วงแทงเสร็จแล้วก็ผลักประตูหนีออกมานะครับ
ตัวของน้าสาวของผู้ตายก็ยืนขวางอยู่หน้าประตู
นายเอได้ใช้มีดฟันที่เธอโชคดีที่เธอหลบได้ทัน
จากนั้นนายเอก็วิ่งหลบหนีไปนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนช่วงเช้านะฮะ เจ็ดโมงเช้านะครับ
หลังจากนายเอหลบหนีไปได้แล้วนะฮะ ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจสพแม่ระมาทก็สนที่กำลังทหารพรานและก็ผู้นำชุมชน
เข้าปิดล้อมตรวจค้นป่าหลังหมู่บ้านตามล่าตัวนายเอแต่หาไม่พบครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ สิบแปด กันยายนช่วงบ่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที
มีคนเห็นนายเอเดินอยู่กลางไร่ข้าวโพด
เจ้าหน้าที่ก็จึงปิดล้อมเข้าจับตัวนายเอโดยละม่อมนะฮะ
สภาพที่นายเอเขาหมดแรงเพราะไม่ได้กินอาหารเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง

สอบสวนเบื้องต้นนายเอรับว่าเป็นชาวกะเหลี่ยงพื้นราบ
อาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สอดปัจจุบันนั้นไม่มีงานทำ
แล้วก็คบหากับนางสาวแอนผู้เสียชีวิตมากว่าสองปี
จะถูกฝ่ายหญิงบอกเลิก
จึงเข้าใจนะว่าฝ่ายหญิงมีชายคนใหม่
ไม่ได้เข้าใจนะว่าฝ่ายหญิงเขาไม่ต้องการคบหาแล้วแต่ไปเข้าใจผิดว่าฝ่ายหญิงนั้นมีชายคนใหม่นะครับจึงก่อเหตุดังกล่าว
ขึ้นด้วยความโมโหจากการที่เข้าไปเคลียร์กันนะฮะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาหนักละครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ